มาดูเหตุการณ์ผู้ใหญ่ต่อยเด็กกลางถนนกันหน่อย
งงมากว่าเอ้าเกิดอะไรขึ้นอยู่ไปต่อยกันทำไม
ภาพจากกล้องวงจรปิดเก็บภาพเอาไว้ได้หมดเลยนะคะ
อาจจะอยู่มุมซ้ายซ้ายนิดนึงนะคะแต่ว่าเอาลงถูกต้องนี่แหละ
จังหวะนี้คุณผู้ชมจะเห็นว่ามีกระบะเนี่ยขับมา
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวดูจังหวะนี้นะคะสักพักนึงจะมีกระบะขับมา
จอดเทียบข้างกับมอเตอร์ไซค์ที่ขี่มานี่นี่จอดแล้ว
แล้วมอเตอร์ไซค์ขี่มาเห็นไหมคะอ่าฮะแล้วอยู่อยู่เนี่ยนะคะ
ปรากฏว่า คนขับกระบะเหมือนลงมาพูดมาคุยอะไรสักอย่างกับคนขี่มอเตอร์ไซค์
สองนาทีเองเท่านั้นแหละต่อยเลย ลงมาปุ๊บต่อยปั๊บครับ
แล้วคนขับกระบะก็หนีไปแล้วก็มีมอเตอร์ไซค์ของเด็กวัยรุ่นเนี่ย
ขี่ตามด้วยคลิปนี้เฟซบุ๊กอยากดังเดี๋ยวจัดให้ return part สาม
เอามาโพสต์ไว้นะคะเขียนบอกว่าเจ้าหน้าที่หรือเปล่าที่ขับรถหลวงอะ
แล้วมีทำร้ายต่อยเด็กด้วยเทศบาลสนั่นรักปฐุมธานีขอคำชี้แจงด้วยค่ะ
คนขี่มอเตอร์ไซค์ที่ว่าเป็นเยาวชนเนี่ยอายุแค่สิบเจ็ดปีเองนะคะ
น้องไม่ได้ตอบโต้อะไรเลยถ้าดูจากกล้องวงจรปิด
คนก่อเหตุอายุห้าสิบสองค่ะเป็นพนักงานขับรถกองคลังของเทศบาล
เขาก็งงกันว่าอายุห้าสิบสองเนี่ยเป็นพ่อน้องได้แล้วนะ
ทำไมถึงมาต่อยเด็กแบบนี้ ไปทำเด็กมันทำไมเป็นคำถามเนี่ยนะฮะ
ใช่เหตุการณ์เกิดขึ้นสิบโมงเช้าสิบมกราคมหน้าตลาดอินเตอร์มาร์ทค่ะ
ครับทีนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะฮะ
ก็ไปเจอน้องอายุสิบเจ็ดปีนะฮะวัยรุ่นที่ถูกทำร้าย
เราขอเรียกชื่อว่านายเอแล้วกันนะครับนายเอเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่า
ผมเรียนอยู่ชั้นปวชปีสามของวิทยาลัยแห่งหนึ่งในเมืองปฐุมธานี
วันเกิดเหตุหลังเลิกเรียนผมขี่รถกลับบ้าน
ใช้ถนนเส้นเมืองปฐุมธานีขี่มาชิดเลนซ้ายตลอดนะครับ
พอมาถึงหน้าตลาดอินเตอร์มาร์ทมีรถกระบะของเทศบาลเมืองสนั่นรัก
ขับรถเปลี่ยนเลนกระทันหันคุณ เข้ามาเลนซ้ายที่ผมขี่มาอยู่
ผมก็เลยบีบแต่ใส่เขาไปครั้งหนึ่ง ผมก็แค่บีบแต่เตือนเองคุณนะ
แต่ทีนี้ครับฝั่งคนขับรถกระบะเนี่ยก็บีบแต่โต้กลับเข้ามาอีกทีหนึ่ง
ผมก็เลยเร่งเครื่องใส่เขาขับแซงไป
กะว่าจะกลับรถในเลนขวาสุดเพื่อจะเข้าซอยบ้าน
คือไม่ได้คิดอะไรแล้วบีบไปทีนึงเขาบีบกลับก็
ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะแยกย้ายกันนะฮะ
จากนั้นคนขับรถกระบะก็ขับตามมาพร้อมกับมาเบียดข้างรถผมนะฮะ
แล้วก็ลดกระจกข้างคนขับลงจากนั้นผมก็เลยได้จังหวะนี้แหละ
ถามเขาถามเข้าไปว่าขับรถแบบนี้ทำไม
เมื่อกี้พี่อยู่ก็เบียดผมผมก็บีบแต่ไป
ปรากฏว่าตัวผู้ใหญ่ที่ขับรถกระบะไม่พอใจครับ
ด่าสวนกลับมาแล้วก็ทำท่าจะต่อยผมตั้งแต่ในรถนะฮะ

ปรากฏว่าผู้ใหญ่ที่ขับรถกระบะเนี่ยเปิดประตูรถลงมาเลยนะฮะ
ใส่ผมก่อนเลยใส่ผมขณะที่ผมกำลังนั่งคล่อมรถจักรยานยนต์ของผมอยู่
จนผมเนี่ยเสียหลักนะครับผมพยายามยกรถหนีเหมือนกัน
จากนั้นทางฝั่งผู้ใหญ่ก็ลงมาต่อยที่กกหูผมไปทีหนึ่ง
แล้วก็ขับรถกระบะหลบหนีไปนะครับ
แต่ไปได้ไม่ไกลฮะเพราะข้างหน้าเป็นไฟแดง
ผมขับตามไปคุณ ผมไม่ได้ตามไปเอาเรื่องนะ ค่ะ
ผมตามไปเนี่ยเพราะจะตามไปถ่ายรูปถ่ายป้ายทะเบียนรถคันก่อเหตุหน่อย
แล้วก็อยากจะรู้ว่าคนที่ทำร้ายผมเป็นใครนะฮะ
พอคู่กรณีเห็นผมเอาโทรศัพท์มาถ่ายรูป
เขาก็ตะโกนบอกว่าขอโทษผมมาทำงาน
หลังเกิดเหตุนะครับผมไปแจ้งความไว้ที่สพเมืองปฐุมธานี
หลังจากนั้นเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมานะครับ
ตำรวจได้นัดผู้ใหญ่คนนี้มาพูดคุยกับผม
แต่เชื่อไหมครับว่าเขาไม่เป็นผู้ใหญ่เลย

เด็กสิบเจ็ดบอกเขาไม่เป็นผู้ใหญ่จริงพี่

ผมก็เลยยืนยันผมจะเอาเรื่องเขาให้ถึงที่สุดเหมือนกันนะฮะ
ทีนี้เขาก็ขับมาประกบผมแล้วก็เปิดกระจกมา
แล้วก็พูดว่าจะเอายังไงผมก็บอกว่า
เปิดไฟเลี้ยวปุ๊บจะตีรถออกมาเลยก็ไม่ได้
ผมก็คุยอย่างนั้นสักพักหนึ่งครับทีนี้
เขาเหมือนว่าพอลมร้อนเขาก็เหมือนจะต่อยผมแต่อยู่ในรถแล้ว

ผมก็ยกรถจะหลบ
ทีนี้เขาเปิดประตูได้ปุ๊บเขาก็ต่อยที่กกหูแล้วครับ

เขาเปิดกระจกมาเขาบอกขอโทษขอโทษจะทำงานขอโทษ
อย่างเงี้ยพูดอย่างเงี้ยวนไปได้ประมาณจนไฟเขียวครับเขาก็เลยขับไป
บอกให้เขามาก็มาเมื่อวาน
ทีนี้ก็มาเขาก็แบบ

บอกว่าไอ้หนุ่มเป็นไงมั่งนู่นนี่นั่น
เขาก็ชี้หน้าอ้าวคนนี้เหรอที่โดนต่อย
ครับ กลับกลับไม่กลับไม่รับผิดด้วย ครับผม
โอ้โหเขาแทนที่จะถามไอ้หนุ่มเป็นไงบ้าง

โอ้โหน้องสิบเจ็ดบอกโกรธเหมือนกันเลยนะ

นายบุญชัยทรัพย์เจริญกุลรองนายกเทศมนตรีเมืองสนั่นรัก
ข้อมูลบอกว่าตอนนี้ยังไม่ทราบเรื่องโดยละเอียดที่แท้จริง

ที่เป็นผู้บังคับบัญชาโดยตรงของผู้ก่อเหตุ

คิดว่าพรุ่งนี้น่าจะรู้เรื่องอย่างละเอียดทั้งหมดค่ะ